เพราะชื่อแบบนี้เราจะหาตามสาระบบปัจจุบันไม่ได้แล้ว

เล่นใหญ่ขนาดที่ดาราดังไม่กล้าทำแบบนี้
เป็นเหตุการณ์ที่อุกชะกันเหลือเกิน
เกิดขึ้นกลางดึกคืนวันที่หกธันวาคม

เหมือนมีเลิกงามยามดีเดินเข้ามาแบบนี้ใส่เสื้อสีน้ำเงินและเสื้อคลุมสีดำ
อีกทีไอ้เสื้อไม่อยากรู้แต่อยากรู้เฮ้ยพี่มาทำไมบุกมาทำไมมือขวาถือปืน

พอบุกมาพนักงานเห็นวิ่งหน้าตั้งเลยฮะ
วิ่งหน้าตั้งไปและจากนั้นไปใกล้ๆพนักงานอีกคนนึง
เอาอาวุธปืนจ่อเขาไม่ได้ตั้งใจตั้งใจอยากได้เงินครับ
แต่อยากจะได้ไส้กรอกมันยังไม่ทันอ้าปากเลยว่าอยากได้อะไร
พนักงานวิ่งหนีหายไปแล้ว จึงกลายเป็นนาทีทอง
คราวนี้โกยไส้กรอกเอาจริงเหรอเอาจริงฮะ
ไม่บุกไปที่เคาน์เตอร์เลยไปที่จุดที่มีการวางไส้กรอก
โกยไส้กรอกใส่ถุงไปหกอันหรือหกถุงด้วยกันฮะ
และจากนั้นก็บิดมอเตอร์ไซค์หนีไปเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
เอาเซเว่นกันแล้วกันร้านสะดวกซื้อก็คือเซเว่น
ในตำบลธรรมมูลอำเภอเมืองจังหวัดชัยนาธ
ตำรวจขยายผลจากภาพกล้องวงจรปิดเห็นเหรอเห็นไม่ชัด
เพราะใส่หมวกกันน็อกเต็มใบแต่ขยายผลไปว่าไปตรงไหน

จนกระทั่งสุดท้ายไปเจอตัวชายคนนี้อายุ ยี่สิบเก้า ปี นอนตีพุงอยู่ที่บ้าน
จับได้ที่บ้านเลยเหรอฮะจับได้ที่บ้านเลย
นี่ชื่อจริงของเขาเหรอชื่อจริงของเขา

แต่เป็นฉายาที่ไม่รู้ใครให้เข้ามา
แต่เขาอยากใช้ชื่อนี้ในการออกสื่อทีวี
ได้อะไรไปบ้างไอ้ปืนที่ใช้จ่อหัวเนี่ยปุ๊บจุดไฟสูบบุหรี่
ไฟแช็กปืนไฟแช็กและธนูอะธนูของจริง
นี่แหละและของกลางครบถ้วนเลยนะครับ
ครบถ้วนขนาดไหนนอกจากปืนไฟแช็คนอกจากธนูแล้ว
เหตุการณ์ดังกล่าวนี้ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แต่หลักฐานมันชัดเจนขนาดนั้นเลยนะปฏิเสธเพราะอะไร
ตรวจสอบมาตรวจสอบไปตำรวจว่าโกรธไม่ลง

เรื่องของเรื่องเป็นเพราะชายคนนี้เขาป่วยทางจิตเวช

และช่วงที่ผ่านมาไม่ได้กินยาตามที่หมอนัด
เลยเกิดอาการ เข้าออกแบบนี้
และที่บ้านมีอาวุธยุทธโปรกรณ์
ก็เลยก่อเหตุในการที่จะจี้ชิงไส้กรอก
นี่เลยเป็นเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ตำรวจในพื้นที่ของชัยนาธนะฮะ

แจ้งข้อหารักทรัพย์กับข่มขู่ผู้อื่นให้ตกใจ
แต่อีกส่วนหนึ่งก็ต้องส่งไปให้คุณหมอมีการวินิจฉัย
หากมีอาการทางจิตประสาทจริงโทษทั้งหมด

กลายเป็นเหตุการณ์ที่แปลกประหลาดเกิดขึ้นในพื้นที่ของจังหวัดชัยนาท
เอาไปรักษานะ ต้องไปหาหมอด่วน
ห้ามดูนะ ห้ามก้มไปดูนะเอาสิเอาวอออกแล้วด้วย
เฮ้ยคุณเนี่ยเห็นไหมชื่อนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วย